มันมีเหตุที่เด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
ก็ไปปาร์ตี้ฉลองวันเกิดกับเพื่อนชาย

ท้ายที่สุดเธอถูกนำมาทิ้งเอาไว้ข้างเสาไฟ
แล้วอยู่ในสภาพที่ชุดชั้นในฉีกขาด
ทีนี้ผู้ปกครองก็ไปทวงถามความคืบหน้า

กรณีที่เด็กหญิง สิบสี่ ปีเนี่ยนะคะไปปาร์ตี้งานวันเกิด

คนเก้าคนชวนให้ดื่มเหล้าก็เมา

ตอนเช้าเนี่ยน้องวัยสิบสี่
ถูกเอามาทิ้งไว้ที่โคนเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน
แล้วสภาพเนี่ยนะคือมันเสื้อผ้าเปื้อนดินไปหมดเลยค่ะ
กางเกงก็ขาดกางเกงชั้นในก็ฉีกขาด
คุยไม่รู้เรื่องเลยคือยังเมาอยู่

ก็แจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สพวังจันทร์
จังหวัดระยองเอาไว้ตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคม

ว่าอาจจะโดนเพื่อนชายแปดเก้าคนไปล่วงละเมิดทางเพศ
ตอนที่ไปร่วมงานวันเกิดหรือเปล่า
ที่หมู่บ้านท่าเสาที่ตำบลหนองวัวอำเภอบ้านค่ายที่ระยองค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นช่วงรอยต่อ
ระหว่างวันที่สิบสาม เข้าสิบสี่กรกฎาคม
แล้วผู้ปกครองเด็กวัยสิบสี่ปีก็บอกนะกลัว
ว่าเด็กหญิงจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะว่าสภาพตอนที่เห็นเนี่ยคือน้องไม่ได้สติ
เสื้อผ้าก็เปื้อนเปรอะไปหมดเลยอะค่ะกางเกงในก็ถูกถอดออกมาอยู่ในกระเป๋าเสื้อแล้วเหมือนกับน้องวัยสิบสี่เนี่ยเจ็บที่บริเวณอวัยวะเพศเวลาปัสสาวะ
ทีนี้พอน้องวัยสิบสี่ปีได้สติ
ผู้ปกครองก็เลยพาไปแจ้งความไว้ที่โรงพักวังจันทร์
จนเวลามันก็ล่วงเลยมาค่ะ
นี่วันที่ ยี่สิบหก แล้ว ทีนี้เลยไปสอบถามความคืบหน้า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมกลุ่มวัยรุ่นชาย
เขาเป็นคนกว้างขวางเป็นลูกหลานคนกว้างขวางในพื้นที่
ทางครอบครัวเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ตามเรื่อง

เดี๋ยวฟังเด็กวัยสิบสี่ปีหน่อยค่ะ
ทางด้านของตำรวจสพวังจันทร์รำ
หลังจากรับแจ้งเหตุแล้วนะครับก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
ติดตามตัวกลุ่มเยาวชนทั้งเก้าคน
ผู้ปกครองมาสอบสวนแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปก่อน
อย่างไรก็ตามได้ส่งตัวเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลวังจันทร์แล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนระบุว่า
ทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ดังนั้นจึงจะต้องรอผลการตรวจร่างกายของเด็กหญิงก่อน
ที่จะดำเนินการอะไรต่อไปนะครับ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามพนักงานสอบสวนสภวังจันทร์เหมือนกันนะคะ

ส่งผลตรวจร่างกายของน้องวัยสิบสี่ปีมาแล้ว
ไม่เจอร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็จากการสอบปากคำเด็กวัยรุ่นเก้าคนในวงเล่าเนี่ย
คือทุกคนปฏิเสธหมดเลยว่าไม่ได้ข่มขืน
แต่ก็อาจจะมีการลวนลามกันเล็กน้อย
เพราะทุกคนดื่มกันหมดไงคะเมากันหมด
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนพาน้องเอามาทิ้งเอาไว้ตรงเสาไฟฟ้า
ขณะเดียวกันทางเรื่องทางคดีก็ยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะคะ
ที่สำคัญเรียกตัวพ่อของน้องวัยสิบสี่มาสอบสวนด้วย
เพราะว่าเชื่อว่าพ่อก็น่าจะรู้ข้อเท็จจริง
แล้วก็สามารถที่จะชี้แจงได้ว่าเรื่องนี้
สรุปแล้วเรื่องจริงคืออะไรนะคะ